ช่วงนี้พาคุณผู้ชมมาดูการปราบรามยาเสพติดในประเทศเปรู
ซึ่งเจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดเปรูได้ยิงเครื่องบินเล็กลำหนึ่งตกค่ะ
หลังจากที่เครื่องบินเล็กลำนี้ต้องสงสัยว่าขนโคเคน
และจากการตรวจสอบก็พบว่ามีโคเคนอยู่จริงนะคะ
เบื้องต้นพบ เจ็ดสิบ กิโลกรัมค่ะ
สัญชาติโบลิเวียที่ต้องสงสัยว่าลักลอบขนยาเสพติดตกค่ะ
รวมถึงยังมีการยิงปะทะกันกับผู้ต้องสงสัย
ในพื้นที่ห่างไกลในเปรูตอนกลางนานกว่า สาม ชั่วโมงด้วย
จากการปราบปรามยาเสพติดครั้งนี้มีผู้ต้องสงสัยชาวโคลัมเบียหนีไปได้หนึ่งคนนะคะ
ส่วนนักบินชาวโบลิเวียวัย ห้าสิบแปด ปีถูกยิงและนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิดค่ะ
ภายในเครื่องบินพบยาเสพติดประเภทโคเคน เจ็ดสิบ กิโลกรัม
แต่ตำรวจเชื่อว่าคนร้ายน่าจะซุกซ่อนยาเสพติดไว้อีกกว่าสองร้อยกิโลกรัมนะคะ
เพราะว่าเครื่องบินเล็กลำนี้จุน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลกรัมค่ะ
โดยข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่าเปรูเป็นประเทศผู้ผลิตโคเคนที่ใหญ่ที่สุดนะคะ
เป็นอันดับสองของโลกรองจากโคลัมเบียค่ะ